เป็นเจ้าภาพอย่างเป็นทางการนะครับ

ระหว่างวันที่สามถึงสิบห้ามิถุนายน
โดยจะแข่งขันที่นครดูไบ
สำหรับสังเวียนการแข่งขันในกลุ่มอื่นมีดังนี้นะครับ
โดยในวันที่ สาม มิถุนายนไทยจะพบกับอินโดนีเซีย
คณะกรรมการพิจารณาวินัยมารยาทได้พิจารณา
จากรายงานและก็การดูคลิปเหตุการณ์แล้วเห็นว่า
ด้วยผลพิจารณาของคณะอนุกรรมการทั้งหมดหกกรณี
จึงมีมติเป็นเอกฉันลงโทษนายชัยเลิกงามสม
ผู้ตัดสินให้พักการทำหน้าที่หนึ่งสัปดาห์
ตั้งแต่วันที่ สิบสอง มีนาคมถึงวันที่ สิบเก้า มีนาคมนะครับ

เมื่อกัปตันช้างกิจสดาวงแก้วนักฟุตซอลทีมชาติไทยจากสโมสร
ได้จบการอบรมหลักสูตรกศรุ่น สี่สิบหก
เป็นว่าที่ร้อยตำรวจตีกิจสดาวงแก้วครับ

คุณแม่เนี่ยกำลังเก็บร้านอยู่นะครับ

หลังจากนั้นนะครับลงมาครับ

คุณแม่ก็เข้ามากอดด้วยนะครับ
คุณแม่ฉันธนาเผ่าพงศ์
การโพสต์ตรงนี้ของกิจสดาวงแก้ว

วันนี้หนูทำความฝันของแม่สำเร็จแล้วนะครับ
ก็ทำให้บรรดาเหล่าแฟนเข้ามาชื่นชม
แล้วก็ร่วมแสดงความยินดีเป็นจำนวนมากนะครับ

ก็ขอแสดงความยินดีกับเจ้าช้างด้วยนะครับ